เรื่องแรกพาไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยที่นั่นเขามีงานใหญ่ในการปลุกเสกของขลังครับ
โอ้โหให้ดูภาพมุมสูง วัดนี้สวยงามนะยิ่งใหญ่ตระการตาด้วยครับ
ชื่อว่าวัดวรจันทร์ตำบลโพพระยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีฮะ
ที่นี่เขามีพิธีบวงสวงเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นด้วย กลองยาวเลยฮะ
เป็นขบวนกลองยาวแล้วก็มีนางรำแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อพริ้ง
โดยมีคุณสรชัดสุจิตสสสุพรรณบุรีนำขบวนแห่รอบอุโบสถ
แล้วอันเชิญเข้าประดิษฐานฉลองเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์ครับ
งานนี้เลยต้องจัดอย่างยิ่งใหญ่มีโดรนบินด้วยนะ
ถ่ายพงถ่ายภาพสวยงามแบบนี้อุ้ยดูเป็นสีขาวสวยงามแบบนี้
นี่แสดงว่าวันนี้เราเพิ่งเคยมานะเพราะไม่เคยได้เห็นเหมือนกัน
ไปถามท่านเจ้าอาวาสนะครับพระมหาพิชัยปัญญาวุฒโธ
ท่านได้นิมนต์หลวงปู่ดูสิตวัดไผ่แขกมาทำพิธีบวงสวงนะฮะ
และท่านยังบอกอีกว่าเทพยดาและเจ้าที่วัดที่เนี่ย
พวกสรรจงสรรเจ้าเนี่ยเท่าพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้
ที่เนี่ยเรื่องลืออยู่แล้ว จากนั้นนะฮะเขาก็ทำพิธีพุทธาภิเษก ค่ะ
รูปหล่อหลวงพ่อพริ้งหน้ากว้างเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดนิ้วความสูงอีกสามสิบเจ็ดนิ้ว
เอาให้แบบว่าสาธุชนผู้มีความเชื่อความศรัทธาได้มากราบไหว้บูชากันนั่นเองนะครับ
ก็มาประดิษฐานให้สาธุชนได้กราบไหว้กันแบบนี้ซึ่งเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า
ได้รับความเมตตาจากพระเกจิชื่อดังในจังหวัดสุพรรณบุรี
เก้า รูปมานั่งปลุกปลุกเสกด้วยครับโอ้แต่ละรูปเนี่ยท่านก็มีเรื่องของความดังเกี่ยวกับการปลุกเสกอยู่แล้วนะครับเรื่องของวัตถุมงคลนะ
จากนั้นก็มีการจุดประทัดบวงสวงเบิกเลิกโอ้ยมางานใหญ่ทั้งทีต้องจัดไป สองหมื่นนัด
นี่เลขหมายปลายประทัดอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วแต่จะเชื่อแล้วแต่จะศรัทธา
มาแบบก๊อปปี้ดับเบิ้ลเหมือนซีหลอกมาเลย
บางคนบอกให้นี่มันเราเห็นภาพซ้อนหรือเปล่าไม่ใช่สองกล่องมันเหมือนกัน

ก็ว่าไปนะเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชม
จะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าไม่มีใครรู้หรอกครับ

ถ้าตาดีเห็นอะไรไปดู
มากันที่นี่เลยวัดบึงบาประพาสวัสดิ์นะคะ
ไม่ได้มานานเหมือนกันนะอยู่ที่คลองสิบนะคะตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
ที่นี่เขามีการจัดพิธีเททองหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรีก็คือพระอาจารย์โตหลวงปู่โตนั่นเอง
และก็มีเกจิอาจารย์ดังเข้าร่วมพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตหลายรูปด้วยกัน
และประชาชนที่มาร่วมงานก็มากันหนาแน่นคึกคักเลยนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเททองหล่อแล้วนะคะ
ชาวบ้านที่เขามีความชื่นชอบในการส่องการเสี่ยงการลุ้นเขาก็มาดูที่ขันน้ำมนต์แบบตั้งใจใจจดใจจ่อ
หวังว่าจะจะเห็นเป็นอันนั้นอันนี้ตามความพึงพอใจของตัวเอง ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮามากเพราะอะไร เออ
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นปรากฏในขันน้ำมนต์เนี่ยด้านไปตรงกับนี่ เฮ้ยอะไร
โบ๊ะสุดท้ายพอดี ใช่แล้วค่ะดันบังเอิญช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้น ปลายประทัด
รีบจดเลยรีบจด บางคนไม่จด จดก่อนเดี๋ยวลืม บางคนถ่ายถ่ายเอาไว้ดีกว่าชัดเจนดี
ทางด้านคุณวรานิจิราวัดสินทรนะคะเขาอยู่ที่นิมิตรใหม่กรุงเทพนี่แหละ
เขาบอกว่าได้รับโชคจากไอ้ไข่ที่วัดบึงบามาห้างวดแล้วจ้า
งวดที่ผ่านมาได้ไปเลยสามโตรับทรัพย์ไปกว่าห้าหมื่นอยู่นะคะ
วันนี้ค่ะเขากลับมาพร้อมกับนำน้ำพึ่งเดือนห้านำมาผสมน้ำแดงและน้ำมะนาวมาออกโรงทาน
แจกกับคนที่มาร่วมในงานวันนี้ด้วยและก่อนกลับนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะนำเลขปลายประทัดที่จุดถวายในงานเนี่ยกลับไป